เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องเศร้านะคะมีคุณตาคุณยาย
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งทักว่าตายายดวงตกนะ
ตายายก็เลยจะไปทำบุญกันไปใส่บาทตอนเช้าเป็นวันพระ
เดินข้ามถนนแล้วโดนรถสองแถวโดนเอ่อกำลังจะขึ้นรถสองแถว
ถูกกระบะชนเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
พระเพิ่งทักว่าดวงตกแล้วก็มาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นายเจริญจูดีอายุหกสิบเจ็ดนางอุทัยเทียนชัยอายุแปดสิบสามเสียชีวิตทั้งคู่
อยู่บนถนนนะคะ มีไม้เท้าตกอยู่ มีรองเท้ามีกุญแจ
เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตค่ะนางจุธามาศนาคมงคลอายุห้าสิบ
เล่าให้ฟังว่าตายายคู่นี้อยู่บ้านใกล้กัน
ก่อนหน้านี้มีพระของวัดทักว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีนะตายายทำบุญหน่อยนะ
เมื่อช่วงเช้าคุณตาคุณยายก็เลยออกไปใส่บาทเพราะเห็นว่าเป็นวันพระ
ก็เดินจูงมือกันนะคะคนอายุเยอะสองคนถือไม้เท้าจูงมือกัน
ไปรับเงินคนชะลาที่ธนาคารในตัวเมืองฉะเชิงเซา
สุดท้ายโดนรถชนเสียชีวิตขณะที่กำลังจะข้ามถนนนะคะ
คนขับรถกระบะที่ไปชนนะคะชื่อว่านายสง่ามูหมัด
บอกว่าก็ขับรถไปตามทางมีรถคันอื่นนำอยู่
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุรถคันที่นำอยู่ด้านหน้า

แล้วเป็นจังหวะที่เห็นตายายข้ามถนนพอดี

ตลอดเส้นทางที่ขับรถมามันมีผนังปูนกั้นเกาะกลางถนนอยู่

เป็นเส้นทางที่คนจะข้ามได้ก็เลยไม่ทันระวัง
วันนี้ค่ะคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับนางสะโอดนาคมงคลอายุแปดสิบ

เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ยายอุทัยก็มาเล่านะว่าฝันไม่ค่อยดี
ฝันว่ามีพระสงฆ์มาหาเยอะเลย
สักพักก็เดินหนีกันหมดก็เลยไม่สบายใจ
นัดกันไปชวนกันไปทำบุญค่ะ
มีแต่เมียน่ะเขาขวัญไม่ดี
เห็นบอกฝันเป็นเดือนแล้วเหรอครับ
วันมาเป็นเดือนแล้วก็ซื้อผ้ามาไว้แต่ยังไม่ได้ถวาย
เพิ่งไปถวายเมื่อสองวัน
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำ
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของสองตายายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตอนที่ทั้งคู่เดินออกจากบ้านไป
ตอนนั้นก็รู้สึกใจไม่ดีแปลก
เพราะสงสารคือคุณยายเนี่ยเดินแทบไม่ไหวค่ะ
ตอนนั้นก็ตั้งใจว่าจะหารถสองแถว

แกก็เป็นแง่เวลาแกไปแกไปหาหมอเมีย
เนื่องเขตหรือวัดต้นตานเป็นวัดที่
ตายายที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้เขาไปทำบุญที่วัดนี้
เป็นประจำนะคะ ญาติก็เลยติดต่อไปทางวัดว่าจะนำ ครับ

ของคุณตาเจริญไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ร่างของคุณยายอาจจะต้องไปอีกวัดหนึ่งค่ะ
คือตายายคู่นี้เขาอยู่กินกันมาสามสิบปีไม่มีลูกด้วยกัน

คือลูกเนี่ยจะนำร่างของคุณยายไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดนครปฐม
เพราะคุณยายเคยสั่งเสียเอาไว้นะคะ
พระเจริญพระลูกวัดก็บอกว่า
ตายายคู่นี้มาทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำจริงค่ะ
ก็เป็นคนที่จิตใจดีถือศีลฟังธรรม
แต่ร่างกายของคุณยายเนี่ยเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ

วันนี้เนี่ยพระเจริญท่านก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมคุณยายอุทัยไม่มาทำบุญเป็นวันพระด้วย

มารู้ข่าวพระท่านยังบอกว่าตกใจเลยนะคะ

ทีมข่าวไปที่วัดทวินศิลามงคลหรือวัดไอ้ไข่แปดริ้ว
ไปตามหาพระที่ทักตายายคู่นี้ว่าดวงตกค่ะ

ไปเจอกับพระครูวินัยทรวิเชษจิตตปัญโยท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ท่านก็บอกว่าคุณยายเนี่ยมาไหว้พระมาไหว้ไอ้ไข่เมื่อสองวันก่อนครับ
แล้วคุณยายมาขอให้พระครูวินัยทรตรวจดวงให้
พอมารู้ข่าวว่าตายายคู่นี้ถูกรถชนเสียชีวิต
พระท่านบอกตกใจมากเศร้าใจมาก
แต่ก็ยังดีที่ตอนเช้าได้ใส่บาทเป็นการทำบุญกุศลครั้งสุดท้าย

อาจารย์คะดูดวงฉันหน่อยเอาดวงฉันดวงไม่ดีเลยโยมเอ้ยฉันดวงไม่ดีเลยอาจารย์ดูให้เราก่อนเราจะดูแล้ว
เราก็ถามไปเกิดนู่นเกิดนี่เขาสบายวันเดือนอะไรปีให้เขาสบายใจ
โยมไปใส่บาตรทำบุญนะไปถ่ายชีวิตสัตว์ แล้วก็ทำบุญกรวดน้ำเสริมดวงเราเนี่ยแก่ดวง